ยังคงอยู่กันที่บรรยากาศในการเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครของพี่น้องประชาชนนะคะ
โดยเฉพาะที่สนามบินดอนเมือง
ถ้ากลับย้อนกลับไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้มีผู้โดยสารเดินทางเข้ามาอย่างเดียวเนี่ยนะคะ
ประมาณ ห้าหมื่น คน ก็เลยทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการที่จะต่อรถเดินทางออกจากสนามบินค่ะ
ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณขวัญโมชากันค่ะ
ผู้โดยสารที่เดินทางท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์
เริ่มทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพด้วยสายการบินเป็นจำนวนมาก
โดยตลอดทั้งวันที่สนามบินดอนเมืองมีเที่ยวบินขึ้นลงกว่า หกร้อยเก้าสิบ เที่ยวบิน
และมีผู้โดยสารใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสนสามพัน คน
ผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นกว่าร้อยละยี่สิบสองเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
ส่งผลให้การต่อรถโดยสารโดยเฉพาะจุดให้บริการรถแท็กซี่มิเตอร์
ต้องใช้เวลารอคิวประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาที
แม้จะมีการประสานรถภายนอกให้เข้ามาบริการเพิ่มเติม
เนื่องจากความต้องการใช้บริการยังสูงกว่า เจ็ดพัน เที่ยววิ่งต่อวัน
ขณะที่รถให้บริการมีอยู่ประมาณ เก้าร้อย คัน
แต่แม้จะรอคิวนานผู้โดยสารส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารับได้
เพราะอยู่ในช่วงเทศกาล
ลื่นดีครับลงมารอกระเป๋าก็ไม่นาน
จากโหลดจากเครื่องมารอก็ไม่นานแล้วก็เดินมาถึงตรงนี้ แล้วก็รับบัตรคิวก็เพิ่งรอได้ประมาณ ห้า นาที
แต่ว่าก็คือจำเป็นต้องไปเราก็ก็ต้องก็ต้องทนกับสภาพที่เรารับตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดต่อรถโดยสารของขสมกบริเวณประตูทางออก สิบส
อาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศ
เวียนมารับผู้โดยสารเฉลี่ย ห้าถึงเจ็ด นาทีต่อคัน
จากรถที่ให้บริการประมาณ ยี่สิบเอ็ด คัน
ยังมีผู้โดยสารใช้บริการเป็นจำนวนมาก

จะสังเกตเห็นผู้โดยสารรอแถวขึ้นรถยาว
และบางคนไม่สามารถเดินทางได้ต้องรอรถคันถัดไป
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อย
ยังไม่พบการเอาเปรียบผู้โดยสารของผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะ
แต่ยอมรับว่ามีปัญหาบ้าง
แต่ยืนยันจำนวนรถที่ให้บริการเพียงพอต่อความต้องการ
ก็มีบางส่วนที่ คนเดินทางเข้ามา
ก็ มาถามในเรื่องของเส้นทางต่างๆพวกนี้
เจ้าหน้าที่ต่างๆก็คงต้องให้ข้อมูลมากขึ้น
สิ่งที่เราอาจจะต้องเสริมก็คือว่าเรื่องของ เจ้าหน้าที่ทางด้านการท่องเที่ยว
หรือว่าการเจ้าที่ของ การท่ากาศยานที่คอยให้แผนกประชาสัมพันธ์

อันนี้ก็จะปรับปรุงให้เพิ่มขึ้น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ยังเป็นห่วงการจราจรภายในสนามบิน
เพราะพื้นที่ค่อนข้างจำกัด
โดยวันนี้เที่ยวบินสุดท้ายที่จะนำผู้โดยสาร
เดินทางเข้าสู่กรุงเทพที่สนามบินดอนเมือง
นาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกัน